เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปจากรายการการแข่งขัน
เก่งขนาดไหนถึงทำให้คณะกรรมการนั้นบอกเลยว่าเธอเนี่ย
คือเทเลอร์สวิปคนต่อไปเลยค่ะ
ไม่ได้มีดีแค่เสียงร้องและการเล่นดนตรีเท่านั้นนะคะแต่ว่าหนูน้อย
เพราะว่านอกจากจะดีดอูคูเลเล่คู่กายได้สุดพริ้วแล้วนะคะ
ยังมาพร้อมกับเสียงร้องทรงเสน่ห์และความสามารถที่เกินวัย
ทำเอาคณะกรรมการต้องอึ้งเลยนะคะเพราะว่าเพลงที่หนูน้อยเลือกมาโชว์นั้น
เป็นเพลงที่บอกเล่าความเป็นตัวเธอซึ่งมาจากปลายปากกาของเธอเองอีกด้วย
เล่นเอาคณะกรรมการฝีปากวัยกันไกลเรียกพี่อย่างไซมอนโคเวลถึงกับอึ้งไปเลย